คุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่ตำรวจฆ่าตัวตาย
เพราะว่าเครียดจากงานกันบ้างนะครับเป็นผู้กองครับ
เครียดเพราะว่าถูกคำสั่งย้ายที่ไม่เป็นธรรม

ให้มาทำงานด้านเอกสารที่ฝ่ายสอบสวน

ตำรวจนายนี้ก็ทนทำงานแบบนี้มาสี่เดือน
แต่สุดท้ายสุดทนแล้วนะครับเขียนข้อความระบายทุกข์
ก่อนที่จะคว้าปืนเจาะขมับยิงตัวเองตายคาบ้านพักนะครับ
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้
บ้านหลังหนึ่งในตำบลดอนยางอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร

พบศพร้อยตำรวจเอกพิเชษสุชาติพงศ์อายุ สี่สิบแปด ปี
ตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสพมาพอมริต

สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงที่ขมับขวาทะลุขมับซ้าย
กระสุนพุ่งขึ้นไปเจาะฝ้าเพดานห้อง
มือขวาของตำรวจนายนี้กำปืนสั้นขนาดเก้ามมไว้แน่นเลยนะครับ
อกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังพบสมุดบันทึก
รองสารวัตรพิเชษเขียนข้อความระบายความในใจ
ระบายความทุกข์เอาไว้สามหน้ากระดาษนะครับ
โดยระบุถึงสาเหตุที่ต้องยิงตัวตาย
มาจากคำสั่งที่ถูกย้ายจากงานสายป้องกันและปราบปราม
ไปอยู่ในตำแหน่งงานสอบสวนอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรม
และบรรยายความอัพยศในแวดวงศรีกากี
ที่มีการวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่ง
ตำรวจดีต้องหมดหวังแล้วก็หมดกำลังใจในที่สุดนะครับ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบถาม
จากนางแอนนาสินทุนนอายุ สี่สิบสี่ ปี
ภรรยาของผู้ที่ตายนะฮะก็เล่าให้ฟังบอก
เมื่อคืนนี้สามีออกจากเวรกลับจาก
สพมาพอมริตแล้วก็เดินทางกลับเข้าบ้าน
ตามปกติหลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เข้าไปเก็บตัว
เงียบอยู่ในห้องนอนเพียงคนเดียวโดยปิดไฟ
มืดสนิททั้งชั้นเลยนะครับขณะที่ลูกสาวคนโต
อายุสิบสี่ปีนั่งทำการบ้านอยู่บริเวณชั้นล่าง
ส่วนตัวภรรยาเธอเองนะฮะก็แล้วก็ลูกชาย
วัยเก้าขวบเดินออกไปทำธุระที่บ้านของพี่ชาย
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเธอนั้นประมาณห้าร้อยเมตร
จากนั้นไม่นานนะครับมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

เพราะว่าตัวของภรรยาอยู่ห่างจากบ้านไป๕๐๐เมตรใช่ไหมล่ะ

ก็เข้าใจว่าเป็นเสียงของรถท่อจักรยานยนต์

ลูกสาวเอกใจว่าทำไมพ่อถึงปิดไฟในห้องนอน
แล้วก็ชั้นสองจนมืดสนิทเลย
ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกให้แม่รีบกลับบ้านมาดูพ่อ

เปิดประตูเข้าไปดูในห้องนอน

พบว่าสามีใช้หมอนปิดศีรษะเก็บเสียง
แล้วใช้อาวุธปืนจ่อยิงฆ่าตัวตายนะครับ

สามีเป็นคนสนุกสนานร่าเริงอัธยาศัยดี

จากตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
อยู่ตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวน

เพราะว่าเป็นการย้ายจากงานที่ถนัด

หลังจากนั้นสามีก็กลายเป็นคนเก็บกฎซึมเศร้า
กระทั่งมาก่อเหตุยิงตัวตายในที่สุดนั้น
นะครับ เขากลับมาเขาก็บ่นว่าทำไม่ได้เลย
คือเขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเขาอยากย้ายย้ายออกจากสายนี้
แต่ไม่มีไม่มีใครคือว่าหลายอย่างก็คือ

ติดล็อกอะไรของเขาสองปีอะไรของเขาไม่ได้
เขาย้ายออกไม่ได้ไม่มีใครช่วยเขา
เขาก็เลยความสะสมก็เลยเครียดขึ้นเรื่อย
วิ่งไปคนนู้นเขาก็วิ่งแบบว่าช่วยไม่ได้
แค่นั้นแหละคนนี้ก็ไม่ได้เขาก็เลยสะสมออกมา
หนูว่ามันน่าจะเป็นระบบอะไรเส้นสายหลายอย่างนี่แหละ
ที่เขาทำกันทำให้ครอบครัวของลูกต้องลำบาก

เขาไม่มีตัวเขาก็เป็นตำรวจเล็กอยู่โรงพักอย่างนี้

อยู่ที่นี้ก็ยังโดนให้เขาไปเป็นให้ได้
เขาก็เครียดความเครียดสะสม
ไม่มีใครเห็นใจเขาเลยไม่มีใครช่วยเขา

ได้ยินไหมเขาเครียดแล้วเนี่ยลูกตัวเล็กเนี่ย

อยู่โรงพักเล็กยังมีขนาดนี้เลย
วิ่งกันวิ่งสี่ห้าแสนกันระบบนี้เลิกกันได้แล้ว
นี่แหละครับตอนที่ภรรยาของผู้ตาย

ก็ให้สัมภาษณ์ต่อหน้าพันธ์ตำรวจเอกเสกสิทธิ์สุวรรณฤทธิ์เลย
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
เพื่อที่จะสะท้อนเรื่องนี้ให้ไปถึงผู้บังคับบัญชา
ทีนี้มันก็มีการเปิดเผยเรื่องแชทไลน์ด้วยนะ
ว่ารองสารวัตรพิเชษได้คุยกับเพื่อนตำรวจหญิงคนหนึ่ง
คือเหมือนกับว่าร้อยตำรวจเอกพิเชษเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกกับเพื่อนผู้หญิงตำรวจผู้หญิงนะ
บอกว่าเนี่ยเราไม่ถนัดงานที่ทำเป็นพนักงานสอบสวน ครับ
แล้วก็ไม่เชี่ยวชาญการใช้คอม
ตำรวจหญิงก็เลยปลอบใจบอกว่าเอางี้สิ
แรกก็ขอก๊อปปี้สำนวนเก่ามาแก้ไขบางส่วนก่อนสิ

แต่ทีนี้รองสารวัตรพิเชษก็บอกไปบอกว่า
อ้าวก็เธอเก่งคอมนี่มันก็ง่ายสิ

แล้วที่ผ่านมาทำงานด้านปราบรามมาตลอด
ทีนี้พอมาย้ายเป็นพนักงานสอบสวน
จะย้ายกลับออกมาทำงานด้านปราบรามมันก็คงลำบาก

แล้วก็บอกว่างานที่ถูกย้ายมาเป็นสายงานที่ไม่ถนัดเลย

ไม่เห็นมีผู้บังคับบัญชาเคยสอบถามใดกับเขาเลย
คิดจะย้ายใครไปอยู่ตรงไหนก็ย้ายอะไรแบบนี้นะฮะ
สำหรับร้อยตำรวจเอกพิเชษสุชาติพงศ์
เป็นตำรวจชั้นประทวนยศจ่าสิบตำรวจ
ตำแหน่งพบหมู่ฝ่ายป้องกันและปราบปราม
ประจำอยู่ที่สพมาพอมริต
ต่อมาก็ตั้งใจเรียนจนจบปริญญาตรี
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็สอบติด
นายตำรวจศัลยบัตรในตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ

ก็มีคำสั่งโยกย้ายระดับรองสารวัตรถึงรองผู้บังคับการ
ตามคำสั่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับสองพันห้า
จำนวน หกพันสองร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่ง
โดยหนึ่งใน หกพัน กว่าตำแหน่งนั้น
ก็มีตำแหน่งของร้อยตำรวจเอกพิเชษสุชาติพงศ์ด้วยนะครับ
โดยได้ย้ายร้อยตำรวจเอกพิเชษจากรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
สพมาพอมริตไปอยู่ในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนนั่นเอง
แล้วก็ทำงานด้านเอกสารก็น่าจะเป็นเหตุให้ทางรองสารวัตรพิเชษเนี่ยเครียดแล้วก็ก่อเหตุสลดขึ้นในครั้งนี้นะครับภรรยาบอกว่าเขาเสียใจอย่างหนักเหมือนกันนะฮะตอนนี้ใครจะมาดูแลลูก
ถือว่าเป็นผู้นำที่เข้มแข็งของครอบครัว
ใช่เป็นเสาหลักของครอบครัวเวลามาเกิดเหตุแบบนี้นะคะ